สมัยที่คุณผู้ชมเรียนอยู่เนี่ย

มาทำร้ายร่างกายมาข่มขู่หรือเปล่า

ถ้าอยู่ในเหตุการณ์คุณผู้ชมจะแก้ปัญหาอย่างไร

ส่วนใหญ่คนที่อยู่ในเหตุการณ์
แล้วไม่ได้เกี่ยวข้องก็จะถ่ายคลิปเอาไว้
แล้วก็มาโพสต์ฟ้องโลกโซเชียล

ทั้งสิบลุมหนึ่งยี่สิบลุมหนึ่ง

เดี๋ยวเล่าให้ฟังเพราะต้องฟังความสองฝ่ายด้วย
แต่ว่าไปดูคลิปที่เขาถูกเพื่อนรุม
ในห้องเรียนและเป็นเพื่อนห้องเดียวกันด้วยครับ
นี่ครับนี่ฮะกี่คนคุณผู้ชมนับดู

เรามาทราบภายหลังว่าจริงแล้วก็เป็นเพื่อนห้องเดียวกันนี่แหละครับ

นักเรียนชายกลุ่มหนึ่งกำลังทำร้าย

โรงเรียนชื่อดังที่ศรีราชาจังหวัดชนบุรีนะครับ

น้องล้มลงไปแล้วก็มีเพื่อนอีกหลายคนเข้าไปเตะซ้ำ

เพราะว่าน้องค่อนข้างจะบาดเจ็บเยอะเหมือนกัน

จนขึ้นเป็นเทรนด์ทวิตเตอร์เลยก็ว่าได้

คนก็ออกมาบอกเหตุผลต่าง
เยอะแยะมากมายแล้วคลิปมันก็ตามมามากมายครับ

บางคนเขาใช้คำว่าโอ้โหนี่มันกลุ่มนักเลงหรือเปล่า
เนี่ยคลิปนี้สนามฟุตบอลของโรงเรียนเนี่ยฮะ

ที่สนามฟุตบอลแล้วก็มีคนถ่ายอันนี้โดนเพื่อนเอาไม้ตีก้น

อย่างนี้มันมีคลิปมากมายออกมากับเหตุการณ์
ที่น้องปอโดนเพื่อนทำร้ายร่างกาย
หลักเนี่ยคลิปเนี่ยเกิดในห้องเรียนกับที่สนามฟุตบอลของโรงเรียน

อันนี้อาจารย์อะไรเขาไม่เห็นกันเลย
นั่นสิที่โล่งขนาดนี้
ทีนี้เนี่ยมันจะมีอีกหนึ่งคลิปคุณผู้ชม

คลิปเหตุการณ์ต่างเขาบอกว่ามันมีเพื่อนนะ
เพื่อนของน้องปอมีการไปสอบถามกลุ่มเด็ก
ที่ไปทำร้ายเพื่อนเขาเนี่ยแล้วก็ขอเคลียร์เนี่ย
อย่างคลิปนี้ฮะมีการเอาคืนกัน
ซึ่งเด็กกลุ่มที่ทำร้ายก็ถูกเพื่อนพี่ของน้องปอเอง

จนเพื่อนพี่ของน้องปอคนนี้นะก็หงุดหงิด

ต่อมาเพื่อนของพี่คนที่ได้โพสต์เรื่องราวที่เกิดขึ้น

ตัวเขาเองก็มีการขอโทษกับผู้ปกครองของเด็ก
ที่เข้าไปเอาคืนแทนน้องปอแล้วด้วยเช่นกัน
ส่วนกลุ่มเด็กที่รุมทำร้ายก็มีการโพสต์ขอโทษพร้อม
บอกว่าจะไม่ทำแบบนี้อีกเนี่ย
ตอนนี้ในโซเชียลข้อมูลมันเยอะมากนะ
นอกจากนี้นะฮะเพจของสมาคมสิทธิ์เก่าโรงเรียนนี้แหละ

ได้รับข้อความจากผู้ปกครองเยอะมาก
แล้วก็มีการสอบถามครูกับนักเรียนหลายคนจนทราบว่า
เด็กกลุ่มดังกล่าวเนี่ยมันมีพฤติกรรมก่อเหตุหลายครั้ง
แบบไม่กลัวเรื่องของกฎระเบียบไม่กลัวการลงโทษ
จึงขอเรียกร้องไปทางโรงเรียนให้ออกมาดำเนินการอย่างเด็ดขาด
เพื่อรักษาชื่อเสียงของโรงเรียนและความปลอดภัยของนักเรียนในโรงเรียน
เย็นเมื่อวานฮะตำรวจสภศรีมราชาได้เข้าไปพบกับคุณครูที่โรงเรียนแห่งนี้ ครับ
ติดตามความจริงที่มันเกิดขึ้น
เรื่องต้นทราบว่าเหตุการณ์รุมทำร้ายกันเนี่ยมันเกิดขึ้นในห้องเรียน
เวลาประมาณบ่ายโมงห้าสิบนาทีของวันที่สิบห้ามีนาคมคือวันจันทร์ที่ผ่านมา

แล้วจากการตรวจสอบข้อมูลก็ทราบว่า
มีนักเรียนชายสี่คนรุมทำร้ายร่างกายน้องปอ
ซึ่งทั้งหมดเป็นเพื่อนห้องเดียวกัน
หลังจากที่เกิดเหตุโรงเรียนก็ไม่ได้มีการนิ่งนอนใจ
นำนักเรียนที่บาดเจ็บคือน้องปอนไปรักษาที่โรงพยาบาล

มีคนถ่ายภาพน้องมาก็นอนอยู่บนเตียงแล้วนะฮะ
ในขณะที่เด็กนักเรียนทั้งสี่คนที่รุมทำร้าย
โรงเรียนมีการสั่งพักการเรียนไปก่อนในเบื้องต้นแล้ว
เดี๋ยววันนี้เนี่ยโรงเรียนจะมีการมาเรียกประชุมบอร์ดใหญ่ของโรงเรียนเลย
เพื่อชี้แจงเหตุการณ์ทั้งหมด
ข้อเท็จจริงทั้งหมดให้กับผู้ปกครองได้ฟัง
รวมทั้งบทลงโทษกับนักเรียนที่เป็นผู้ก่อเหตุ

คลิปที่เราเห็นเนี่ยมันเป็นฝ่ายที่น้องปอถูกกระทำใช่ไหม
แต่มันก็มีเหตุการณ์ต่างมากมายที่เพื่อนเองอะไรเองในโรงเรียนในกลุ่มต่างเนี่ย
ออกมาให้ข้อมูลในโซเชียลเยอะเหมือนกัน
เขาบอกว่าจริงแล้วเนี่ยน้องปอคนนี้เหมือนจะเป็นคนชอบพูดจายียวนไปยั่วโมโหคนอื่น
ชอบไปแกล้งคนอื่นก่อนเป็นคนเริ่มก่อน
ก็เลยถูกเพื่อนอีกฝ่ายนึงเนี่ยเอาคืนโดยการรวมตัวกันรุมทำร้ายตามที่เห็นในคลิปในภาพไป
ซึ่งอันนี้จริงเท็จอย่างไรเดี๋ยวรอโรงเรียนชี้แจงแล้วรอตัวน้องเองออกมาชี้แจงด้วยว่าต้นเหตุมันเกิดจากตัวน้องเองจริงหรือเปล่า
อย่างในโซเชียลเองเนี่ยล่าสุดภาพนี้เนี่ยรูปจากวงในค่ะเพื่อนปกติดีไม่ได้เป็นอะไรมากแล้วปากดีด้วย ลองลดอคติแล้วฟังความทั้งสองฝ่ายนะคะ
ตัวคนเจ็บเองก็เป็นต้นเหตุของเรื่องด้วย รู้ว่าแก๊งนั้นผิดแต่อยากให้ฟังความทั้งสองฝ่าย เหมือนมีคนเอาภาพนี้และเอาข้อมูลบางอย่างมาโพสต์ในโซเชียลตอนนี้ทวิตเตอร์
ข้อมูลเนี่ยหลั่งไหลมาเยอะมากนะ ก็ต้องรอให้เขาตรวจสอบว่าน้องปอเองเป็นต้นเหตุหรือเปล่า แต่เพื่อนที่รุมทำร้ายเองก็ไม่ควรทำแบบนั้น นะฮะเออเนี่ย ถ้าเขาบาดเจ็บถึงขั้นกับสาหัสหรือเป็นอะไรไปมันก็หนักเลยนะ อืม ค่ะ อา ใช่เออไม่ถูก นะคะ มันเป็นการใช้ความรุนแรง
คือเดิมทีเนี่ยตามรายงานข่าวตอนออกมาแรกเนี่ยบอกว่าน้องคนเจ็บเนี่ยอาการสาหัสถึงขั้นว่ากะโหลกศีรษะร้าวเลือดข้างในสมอง